คุณผู้ชมไปดูอะไรเด็ดกันต่อเลย
หลายคนรออยู่แล้วรอให้เรียกชื่อฉันที
อยากเป็นผู้โชคดีที่ส่งฝาคาราบาลแดง
และฝาคันโซคูณสองมาลุ้นโชค
แล้ววันนี้ความโชคดีนั้นจะเป็นของใคร
นี่คือภาพโฉมหน้าของผู้โชคดีปีก่อน
ที่ได้รับมอเตอร์ไซค์จากคาราบาวแดง
เป็นเครื่องยืนยันว่าบาวแดงจับจริงแจกจริง
คิดว่าจะเอารถไปต่อยอดรับจ้างเก็บผลไม้ในสวน
รถคันนี้ก็ถือว่าเป็นเพื่อนที่เหมือนร่วมเดินทาง

เพราะถ้ามีแรงกายแรงใจพร้อมที่จะไปสอน
ก็จะทำให้ทำงานได้ดี
และปีนี้บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี สอง

เพราะฉะนั้นอย่าทิ้งฝาส่งมาลุ้นโชค
เพราะผู้โชคดีคนต่อไปอาจเป็นคุณ
การแบบนี้แหละพูดเลยว่าเบาแดงได้ใจคนไทยจริงๆ

คือคาราบาลแดงเนี่ยเขายืนราคาอยู่ที่สิบบาทเท่าเดิม

ก็เลยอยากจะให้คุณผู้ชมที่มีฝาคาราบาลแดง

ส่งเข้ามากันเยอะๆนะคะ ค่ะ
แล้วที่ยืนราคาได้สิบบาทแบบนี้
ก็เพราะว่าคาราบาลแดงเขาอยากอยู่เคียงข้างคนไทยในเศรษฐกิจแบบนี้
โอ้โหแล้วคุณเห็นไหมว่าฝาเนี่ย
ทั้งคาราบาลแดงทั้งคันโซคูณสองเนี่ย

ที่อยู่ด้านหน้าเรานะลุ้นมากเลย

ที่จะได้รับรถมอเตอร์ไซค์คนต่อไป
จ้า สองคะแน น อีกหน่อย เอาอีก เอา อีก เอา
เยอะๆข้างล่าง สูงๆและแล้วเราก็ได้แล้วค่ะ เอาอีก และผู้โชคดีนั่นก็คือ
คุณประกาศิษย์คำปัญโย

คุณเป็นหนึ่งในล้านจริงเลยนะคะ

ลุ้นล้านตั้งสามล้านเลยนะครับ

และไม่แน่ผู้โชคดีคนต่อไปอาจจะเป็นคุณ
ถ้าอย่างนั้นไปดูกติกากันเลยค่ะ
ติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน
นี่ง่ายเพียงส่งฝาคาราบาวแดง

ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์

ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว

ง่ายมากกติกาของเราท่องให้ขึ้นใจเขียนบีบส่งนะคะ

เขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง

ที่สำคัญนะต้องเขียนด้วยลายมือ

ส่งมานะฮะที่กล่องรับชิ้นส่วน
ตามร้าน ซี เจ มอร์

และร้านค้าที่ร่วมรายการครับ
หรือส่งได้ทางตู้ปนสองบางปะกง
ฉะเชิงเทรา สองสี่หนึ่งสามศูนย์ ครับ

กลับไปติดตามความสนุกกับตลอดข่าวกันต่อเลย